ต่อแล้วกันนะความหวานเนี่ยอย่าให้มันลดค่ะให้มันเพิ่มขึ้นทุกวัน
สำหรับคู่นี้นะคะดาวิกาค่ะแล้วก็พี่เต๋อฉันทวิทย์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยพักหลังโชว์ความหวานถี่นะคะ
บอกเลยว่าเรื่องรักก็ปังเรื่องงานก็ปังสำหรับใหม่ดาวิกาค่ะ
มือถือยี่ห้อดังส่งท้ายปีไปเลยส่วนเรื่องความรักค่ะ
แฮปปี้ดีดีกับพระเอกรุ่นพี่เต๋อฉันทวิทย์ทริปทะเลล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
นี่ทะเลที่ว่าเค็มนะเจอคู่นี้เข้าไปหวานไปเลยจ้า โรแมนติกมาก
สุดค่ะประเด็นนี้สาวใหม่ยอมรับเลยว่าตัวเองเนี่ยว่าเป็นรักกับพี่เต๋อ
มาสี่ปีมันดีมากเลยค่ะจัดเต็มโปรโมชั่นไม่มีหมด
ไปเที่ยวแต่ละที่หารูปเดี่ยวเนี่ยไม่มีแล้วนะจ๊ะมีแต่รูปคู่ค่ะ
สาวใหม่บอกว่าเออพี่เต๋อเนี่ยฉายาว่าอะไรรู้ไหม

เหมือนมีแต่รูปคู่ มันก็เลยแบบพี่เต๋อต้องลงรูปตัวเองบ้างแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
มาก ไม่เคย ไม่เขินแล้วเหรอ สี่ปีแล้ว อยากให้เขาข้างรักหรือข้างเรามากกว่า ไม่เคย ทั้งสอง เอาหมดเลย

นานแค่ไหน ข้างรักหรือข้างเรา
ทั้งสองเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะนี่เขาคบกันมา

อย่างกับเพิ่งจีบกันเมื่อวาน โอ้นะพี่เต๋อค่ะลงรูปเดี่ยวบ้างนะคะอย่ามัวแต่ลงรูปคู่ มอบฉายาข้างรักให้พี่

ดูคลั่งรักไม่น้อยหน้านะจ๊ะเมื่อถามถึงสิ่งที่อยากได้สาวใหม่
เลยจ้ะอ้อนพี่เต๋อเลยออกสื่อไปเลย
ว่าอยากให้พี่เต๋อเนี่ยเขียนบทให้สาวใหม่ได้เล่นสักเรื่องหน่อย
พี่เต๋อได้ยินแบบนี้ต้องรีบหาโปรเจกต์ให้หวานใจแล้วนะคะ
เออนะไปเดี๋ยวฟังเสียงกันค่ะ
อยากมีโปรเจกต์อย่างนี้จังเลยเนอะ
ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีกับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

จะมีโอกาสไหมถ้าวันหนึ่งแบบว่าอยู่แบบพี่เต๋อเป็นคนเขียนบทให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
หวังว่าค่ะเพราะว่าใหม่รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนมีความสามารถมาก
ใหม่ก็ใหม่ก็อยากจะเป็นหนึ่งในโปรเจคของพี่เขา
เพราะใหม่ก็อยากทำงาน ทำงานกับคนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ผลงานก็อยากมีโปรเจกต์ร่วมกันแต่ว่าโปรเจกต์ชีวิตคู่เนี่ยมาแล้วนะ

อยากให้แต่งไวนะคะเพราะว่าแบบว่าสุดยอดเลย
ส่วนบทผีกับนางร้ายเป็นพวกเราดีไหม

รอดูนะคุณผู้ชม